มาดูกรณีของพระเอกชื่อดังค่ะ
ไปแถวย่านพระรามหกแล้วเหมือนลักษณะกำลังจะเลี้ยว

ก็เลยมีการเปิดกระจกมาต่อว่าต่อขาน
สุดท้ายในรถแท็กซี่ยิงลูกหิน

จนกระจกรถเขาได้รับความเสียหาย

เนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพญาไท

ก็เป็นที่ย่านราชเทวีละค่ะ

จอดอยู่ริมฟุตบาทฝั่งซ้ายนะคะ

ด้านคนขับแตกทั้งบานเลย

กระจกด้านหน้าซ้ายแตกเหมือนกัน

อุดรสุทธิผลอายุสามสิบเจ็ดนะคะ

จากการสอบปากคำนายอุดรขับรถแท็กซี่
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

แล้วก็ตอบโต้กันไปมาจนมาติดไฟแดง

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชปรารบ

ครับก็เลยเรียกตำรวจเนี่ยค่ะ

ผู้สื่อข่าวสั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์

นะเพราะว่าเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวสั้นนิดเดียว
ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อหานะคะ
ทำให้เสียทรัพย์กับทำร้ายผู้อื่น

ก็แจ้งข้อหากับนายอุดรคนขับแท็กซี่ค่ะ

ใช่เริ่มจะเปิดกระจกมาต่อว่ากันก่อน